กรณีน้องชมพู่สี่วันค่ะคุณผู้ชม
แต่น้องชมพู่ญาติก็ยังเชื่อว่ายังมีคนร้าย
ลักพาตัวน้องชมพู่เข้าไป
แล้วท้ายที่สุดไปเจอศพน้องชมพู่
เปลือยอยู่ในป่าที่จังหวัดมุกดาหาร
คือจุดที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านสองกิโลเมตร
แล้วเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจนะคะ
แต่ต่างจังหวัดเขาก็จะเป็นการเผาบนเชิงตะกอน
มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะ
ทำให้ทางครอบครัวไม่สบายใจ
ว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่จะไปสู่สุขติหรือเปล่า
เดี๋ยวดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นบรรยากาศของการทำพิธีชาปนกิจศพของน้องชมพู่
ที่ป่าช้าชุมชนบ้านกกอก
ซึ่งก็เคลื่อนศพน้องออกจากบ้านช่วงบ่ายโมงนะคะ
แล้วพ่อแม่ของน้องชมพู่นี่ค่ะถือรูปของลูกสาว
แล้วก็มองรูปเป็นระยะร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เป็นร้อยคนเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร รองสันธานสร้อยสำโรง
เป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพน้องชมพู่
โดยคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่คือคุณแม่สาวิตรีและคุณพ่ออนามัย
วงศรีชาก็เปิดเผยนะคะบอกว่า หลังจากที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ลงมาดูแลคดีด้วยตนเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สบายใจมากขึ้น
แล้วก็มั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้แน่นอน
แม่บอกด้วยนะคะว่าช่วงที่เผาศพลูกสาว
ก็บอกลูกเลยแหละว่าช่วยโดนบันดาลให้คนร้ายถูกจับให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ยังยืนยันว่าสาเหตุที่ถูกคนร้ายลงมือกระทำต่อลูกสาวจนเสียชีวิตเนี่ย
แม่บอกว่าคงไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวที่มีต่อครอบครัว
เพราะว่าพ่อและแม่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครจนถึงจะเอาชีวิตกันนะคะ
บอกว่าให้น้องไปสวรรค์ค่ะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น
แม่จะจำลูกในสิ่งที่ดีค่ะ

ก็บอกว่าให้ไปสวรรค์ครับ

ให้น้องโดนบันดาลให้จับคนร้ายได้เร็ว

ยังเชื่อว่ายังต้องจับได้ต้องจับได้ครับ
คุณแม่ล่ะครับ แม่ก็อยาก

เราก็ยังไม่ทราบค่ะว่าใครจะเป็นคนร้ายตัวจริงแล้ว

เราไม่มีความแค้นกับใครถึงขั้นจะฆ่ากันได้ค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่ยืนยันแบบนี้นะคะ
ทีนี้พอหลังจากพิธีเผาศพของน้องเนี่ย

เหลือชาวบ้านที่เขาช่วยกันเก็บข้าวของ
แล้วนักข่าวของเราก็ยังอยู่ด้วย

เอ๊ะทำไมคุณลุงของน้องชมพู่เนี่ย
ยังไม่ยอมกลับเหมือนญาติคนอื่น

ยืนมองดูศพของน้องชมพู่
ที่เผาไหม้อยู่บนเชิงตะกอนไปเรื่อย

ทั้งไปทำเรื่องของการจัดการงานศพ

เราก็ค่อยเข้าไปหาคุณลุงคุณลุงคะขอโทษนะคะ

ที่ลุงมองเปลวไฟที่มันกำลังเผาไหม้ร่างของหลานเนี่ย
ลุงกำลังคิดอยู่ดูสิคุณผู้ชมดูภาพตรงนี้
เดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
ใช่เพราะว่าลุงบอกว่าตอนที่กำลังเผาศพหลานบนเชิงตะกอนเนี่ย
ไม้ท่อนหนึ่งเขาเรียกว่าไม้ข่มเหงหรือว่าไม้ข่มเหงศพเนี่ยนะคะเนี่ย
มันหักลงมาเห็นไหมเหลืออยู่แค่สามท่อน
ต้องบอกก่อนตามความเชื่อไม้ข่มเหงศพเนี่ยนะฮะหรือว่าไม้ข่มเหงเนี่ย
จะมีการใช้ไม้วางพาดกับโรงศพไว้แบบนี้ทั้งสองด้านเท่ากับมีสี่ท่อน
แล้วเป็นคติธรรมเป็นความเชื่อทางธรรมเป็นปริศนธรรมนะฮะ
ความเชื่อเรื่องแรกก็คือจริงแล้วถ้าหลักวิทยาศาสตร์คือ
กันไม่ให้โรงศพล้ม แต่ความเชื่อ อีกเรื่องหนึ่ง ใช่
ตามหลักคติธรรมหรือว่าศัยศาสตร์เขาบอกว่าเป็นการกันไว้ไม่ให้ผีอารวาส
คือเขาบอกว่าดวงวิญญาณจะได้ขึ้นสู่สวรรค์อย่างเป็นสุขอันนี้คือเขาเป็นความเชื่อ
หรืออีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นคติธรรมว่าไม้ทั้งสองด้าน
ด้านหนึ่งคือความดีด้านหนึ่งคือความชั่วด้านไหนจะชนะกัน
ก็เหมือนการต่อสู้กันระหว่างความดีกับความเชื่อกับความชั่ว
นี่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับไม้ข่มเหงนะฮะ
แต่ทีนี้ตอนที่ลุงยืนมองอยู่คุณผู้ชมก็เห็นไปพร้อมกัน
ตอนที่เผาศพไม้ข่มเหงข้างหนึ่งที่มันค้ำลงศพ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นฝั่งหัวของน้องชมพู่มันล้มลงมาค่ะ
แล้วลุงเห็นกับตาลุงหน้าถอดสีเลยนะ
ตอนนั้นก็เลยกลายเป็นความห่วงว่าวิญญาณของหลานเนี่ยน่าจะยังไม่เป็นสุข

แล้วลุงก็บอกกับนักข่าวของเรานะว่าลุงไม่สบายใจเลย

แล้วก็คิดว่าตราบใดที่ยังจับตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องไม่ได้
หลานน่าจะยังไม่ไปสู่สุขติแน่นอน

บอกไปถึงคนที่ทำร้ายหลานจนเสียชีวิต
ว่าถ้าเกิดว่าดูข่าวเที่ยงอยู่ดูข่าวไทยรัฐอยู่
ออกมายอมรับผิดแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปเถอะ
เพราะหนียังไงสุดท้ายก็หนีไม่พ้น
ต้องได้รับโทษที่ทำกับน้องตามกฎหมายอยู่ดีนะคะ
พอดีเมื่อกี้มองดูว่าน้องเขาจะยอมไหม

ไม้ข่มเหงกว่านั้นมันหล่นลงมา

จนกว่าจนกว่าน่าจะจนกว่าจะจับคนร้ายได้ครับ

มันจะไม่ล้มง่ายครับถ้าตามความเชื่อ

ก็อยากจะวอนผู้ร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนในพื้นที่หรือว่าเป็นที่อื่นก็ตามนะครับ
ก็อยากจะให้เขาสำนึกผิดไวนะครับไม่อยากให้เขาไปทำร้ายกับคนอื่นอีก
คุณลุงบอกแบบนี้นะคะด้วยความกังวลแล้วก็ความห่วงหลาน
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีค่ะคุณผู้ชมตำรวจชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ทำงานกันหาหลักฐานกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านรวมถึงมีการไปเรียกตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยต่างเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจจุดที่พบร่างของน้องชมพู่ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
คำถามคือเอ๊ะจะหาหลักฐานอะไรคุณผู้ชมจำได้ไหมตอนที่พบศพ
คือไปเจอศพน้องในสภาพเปลือยรองเท้าแตะน้องอยู่บนโขดหิน
แล้วก็ใกล้กันก็เจอกางเกงน้องแต่เสื้อค่ะ
เสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ติดตัวเป็นเสื้อกล้ามเนี่ยวันนั้นเนี่ย
ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยเสื้อไปอยู่ที่ไหน
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนั้นมันเป็นป่าเป็นเขาเป็นซอกเป็นหลืบนะ
ซอกหินต่างหลักฐานตรงนี้มันจะตกหล่นอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
แล้วก็มีการเหมือนสอบปากคำเป็นร้อยคนเลยนะ

แล้วตอนนี้ก็รอผลการตรวจสารคัดหลังในช่องคลอดของน้องชมพู่ด้วยนะครับ